คุณผู้ชมไปดูเรื่องตำรวจอีกสักเรื่องหนึ่งที่พัทยาก็
คือตำรวจไทยนี่ทำได้หลายอย่างจริงนะคุณกาย
จับขโมยไล่งูล่าโจร
ล่าสุดนี่ก็สามารถไล่ผีที่สิง
ออกจากตัวของผู้เกิดเหตุได้ด้วยค่ะ

ตัวสั่นร้องห่มร้องไห้แล้วพูดแบบฟังไม่ได้สับคุณกาย

เป็นผีผู้หญิงเข้าสิงแล้วก็จะเห็นว่าเขาไล่ลำตลอดเวลา
ตำรวจมาตำรวจบอกอันนี้คือดาบตำรวจยุทธกรมัชชิมานะ
ทยา ตำรวจก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อช่วยผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
เอาน้ำดื่มมาทำบริกรรมคาถา

อันนี้ก็เรียกกระดาษฮูยันจีน

จุดไฟแล้วก็เผาวนรอบตัว
อันนี้เขามีความเชื่อว่าสามารถไล่ผี
ไล่สิ่งอัปมงคลได้แต่อันนี้ทำอันนี้ก่อน

ไฟมาแล้วเดี๋ยวต้องน้ำมา ตาม ครับ ต้องน้ำ ตำรวจบอกเอาน้ำมา
เอาน้ำมาแล้วบริกรรมเป็นน้ำมนต์ก่อน

ครับแก้วสีชมพูแล้วก็แล้วก็สวดมนต์อมน้ำก่อนนะคะ
นะครับโอ้โหแต่ตำรวจชื่นชมไปนะโอ้โหนี่เขาเรียก multi skill นะ
คือทักษะแบบ หลากหลายมากนะครับตำรวจ ไทยอะคุณ ผู้เออจริงใช่นะ คือ
จุดนี้ผีอยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวฉันว่า ครับ
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ เราก็เลยคุยกันว่าเอางี้น้อง
โดนผีเข้าใช่ไหมเออไม่เป็นไรมีวิธีแก้เดี๋ยวลดน้ำมนต์หน่อย
เออ เดี๋ยวพี่รดน้ำมนต์ให้เดี๋ยวก็หายแล้ว อืม
เลยเอาแก้วน้ำมาแหละเราก็เลยตั้งจิตอธิษฐานเอ่อ
ตั้งนโมสามจบแล้วนึกสวดบทบูชาพระราชไตยอะไรอย่างเงี้ย
ปกติผมไปทำงานผมจะห้อยหลวงปู่นี้ตลอดไง
คือก่อนไปทำงานก็ยกมือไหว้นึกถึงบารมีหลวงปู่อะไรประมาณนี้
น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับสำหรับ อ่าท่านทำจริงนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ย
เอาจริงพอพ่นน้ำมนต์ไปแบบนี้เนี่ยหายนะ

นี่ค่ะก็เขาก็บอกว่าถึงได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้อยู่กับฝรั่งที่ริมทะเล
ก็พาส่งตัวกลับห้องพักเรียบร้อย
อืมทีหลังผีเข้าก็จะตามตำรวจเลยนะ

เอาแก้วน้ำมาด้วยนะครับ